ส่วนเรื่องของกระแสข่าวลือที่มีการไปพูดคุยเจรจาตกลงกันในค่ายทหาร
ที่เราก็สัมภาษณ์พลเอกประวิทย์ไปว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารหรือเปล่า
มันเป็นข่าวลือออกมาเพราะเขาลือกันว่าประชาธิปัตย์เดินสายไปที่ค่ายทหารแห่งนี้
เพื่อที่จะไปพูดคุยในเรื่องของการจับคั่วรัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้นายกรจาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
และคนนี้ตอนนี้ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะที่ถูกคาดการณ์ว่าจะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีตัวแทนจากภักดิ์พลังประชารัฐและพักเพื่อไทย
โทรศัพท์เข้ามาติดต่อเพื่อขอจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อวานนี้โพสต์รอบหนึ่งวันนี้ก็โพสต์ออกมาอีกรอบหนึ่ง
โดยโพสต์ทำนองคล้ายกันแต่กล่าวถึงเพื่อไทยก่อน
โพสต์แรกบอกว่าช่วงนี้ปล่อยข่าวข่าวลือจะเยอะกันนะครับ
ข่าวปล่อยข่าวลือเยอะกันนะครับอย่าไปให้น้ำหนักกับข่าวมาก
ส่วนเรื่องการสนับสนุนเพื่อไทยผมขอยืนยันว่าในส่วนของผม
ใครจะติดต่อหรือไม่ติดต่ออย่างไรก็ตามคำตอบคือเป็นไปไม่ได้
แล้วก็วันนี้เอง ยี่สิบหก มีนาคม นายกรจาติกวณิชมีการโพสต์ออกมาอีกข้อความหนึ่ง
บอกว่าช่วงนี้มีข่าวปล่อยออกมาเยอะจริงผมขอเรียนว่าความชัดเจนจะออกมา
เมื่อมีการประชุมกรรมการบริหารพักและลงมติ
สำหรับตัวผมเองขอยืนยันว่ายังไม่เคยเดินทางไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลที่ไหน
กับใครทั้งสิ้นก็อย่างที่บอกหลังจากมีข่าวว่าแกนนำพัก
เดินทางไปจัดตั้งรัฐบาลที่มูลที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนั่นเอง
คุณกรออกมาโพสต์แก้ต่างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ดูทางด้านหัวหน้าพรรคประชาชาติ
อย่างในวันมุธมัธนอมธาหน่อยนะคะ
ก็พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพักเนี่ย
ได้ร่วมกันประกาศจุดยืนพัก
บอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตย

พักไม่สามารถเข้าไปเชื่อมโยงกับการสืบทอดอำนาจได้
ซึ่งฝ่ายใดที่มีจุดยืนลักษณะเดียวกันเนี่ย
ทางพักประชาชาติก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ไม่ว่าจะได้เป็นฝ่ายค้านหรือว่าได้เป็นรัฐบาล
พรรคประชาชาติเนี่ยเขาได้หกที่นั่งนะถ้าจากการคำนวณนะฮะ
ก็เป็นทั้งหกที่นั่งจากสอสอบัญชีรายชื่อนะ
ใช่ค่ะเป็นหกที่นั่งจากสสเขตค่ะพรรคประชาชาติ

ทีนี้หัวหน้าพักก็บอกด้วยนะคะว่าเริ่มมีการทาบทาม
แล้วก็มีการคุยกันบ้างแล้วแต่ก็เป็นการเจรจาแบบไม่เป็นทางการ
อันนี้จะต้องรอให้มีความชัดเจนเรื่องจำนวนสส
ที่คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้นะคะ
เอามาดูเรื่องของภักดิ์เพื่อชาติบ้างนะครับ
รองโฆษกภักดิ์เพื่อชาติก็คือนายประยุทธ์บุญทัน
กล่าวถึงการประกาศตัวเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชาบรัฐ
บอกว่าส่วนตัวไม่น่าเชื่อว่าพลังประชาบรัฐจะมีความกล้าขนาดนี้
เพราะที่สุดแล้วพักการเมืองที่ได้สอสอมากที่สุดคือพักเพื่อไทย
ธรรมเนียมปฏิบัติและขอประนามการกระทำ
ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเจือจางลง
เพราะถือว่าผิดธรรมเนียมปฏิบัติและผิดมารยาททางการเมืองนะครับ
ซึ่งพักเพื่อชาติเนี่ยคือเขาได้สอสอเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อห้าที่นั่งนะคะ ครับ
อันนี้บัญชีรายชื่อทั้งหมดนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนพักอนาคตใหม่เดินทางไปยื่นหนังสือถึงกรกต.
เพื่อขอใช้สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
เรียกร้องให้กรกตนั้นเปิดเผยข้อมูลผลการเลือกตั้ง
เพื่อให้คลายความสงสัยของสาธารณชน
ขณะเดียวกันยังขอให้ตรวจสอบเขตเลือกตั้งที่มีปัญหา

เพื่อยื่นเรื่องให้กรกตตรวจสอบต่อไป

ในบางพื้นที่พักจะได้คะแนนมากกว่านี้
เพราะเขาเอาไปเปรียบเทียบกับคะแนน
ระหว่างพลังประชารัฐกับของพักเขาในบางเขต

คือหลักร้อยเองมากสุดก็หลักพันเอง
อยากให้มีการตรวจสอบไอ้คะแนนสูสีตรงนี้
แล้วก็มีการนับคะแนนถูกต้องหรือเปล่านะครับ